ฉะนั้นวันนี้ค่ะรถปลดทุกข์จะพาคุณผู้ชมไปดูบรรยากาศล่าสุดนะคะ
จากคุณสุภานีคชพันธ์สมโพธิผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีที่เกาะติดบรรยากาศอยู่
รายงานสดจากเยาวราชเชิญค่ะ ครับ
ซินเจียยุอีซินนี้ฮวดใช้ค่ะคุณสืบสกุลคุณอาริยาและคุณผู้ชมค่ะ
บริเวณซุ้มประตูเฉลิมพระเกียรติในเวลานี้ก็มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติจำนวนมากนะคะ
ที่มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี
รวมถึงรอจะเข้าชมงานในเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาที่จะมีพิธีเกิดอย่างเป็นทางการ
ซึ่งตอนนี้ส่วนใหญ่นะคะจากการที่สังเกตแล้วหลายคนก็แต่งกายด้วยเสื้อผ้าสีแดงมาร่วมงานมงคลในวันนี้ค่ะ
ประชาชนหลายคนนะคะก็เดินทางมาเป็นครอบครัวค่ะมากันเป็นกลุ่มได้มาลงนามถวายพระพรพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถด้วยความจงรักภักดีค่ะ
ขณะเดียวกันก็มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาชมเทศกาลตรุษจีนเยาวราชประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ด้วยความเพลิดเพลินกับความสวยงามของโคมไฟจีนสีแดงเจิดจรัสตั้งแต่ซุ้มเฉลิมพระเกียรติจนไปถึงแยกราชวงศ์นะคะ และที่ถ่ายรูปคณะเชิดสิงโตตุ้งตุ้งแช่ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์งานเฉลิมฉลองขึ้นปีใหม่ของชาวไทยเชื้อสายจีน สร้างรอยยิ้มและเรียกเสียงหัวเราะได้ตลอดงานเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะนักแสดงจาก
ปี ก็กล่าวถึงความสุขของชาวจีนและชาวไทยเชื้อสายจีนที่ได้มาเที่ยวงานในวันนี้ หลังจากที่เมื่อวานได้
พเจ้าและบรรพบุรุษเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วค่ะ เพราะว่าเราเป็นเชื้อเชื้อเชื้อสายคนจีนใช่ไหมคะเราก็มาไหว้พระไหว้เจ้า
แล้วก็มันก็เราก็มีความสุขอะค่ะ
เพราะว่าที่นี่มีหลายอย่างนะคะ
เราก็ได้ขอบคุณ เทพเจ้าที่ปกปักรักษาค่ะ
ที่ทำให้เรามีความเจริญรุ่งเรือง
มีความสุขมีสุขภาพแข็งแรงอะไรมาจนถึงทุกวันนี้
ทำให้เรารู้สึกว่าเราเจริญรุ่งเรืองขึ้นอย่างนี้ค่ะ
นอกจากนี้นะคะก็ยังคงมีประชาชนสนใจสอบถามถึงการรับเหรียญเทพเจ้าแห้งเจียจำนวนมากค่ะ
ผู้จัดงานแจ้งว่าจะแจกในวันนี้เวลา สิบเก้า นาฬิกา
และพรุ่งนี้แจกอีกสองรอบก็คือ สิบห้านาฬิกาและ สิบเก้านาฬิกาค่ะ
ถนนเยาวราชนั้นถือว่าเป็นถนนสายสำคัญที่มีอาหารจีนสูตรโบราณมากมายนะคะ
วันนี้การจัดงานตรุษจีนเยาวราชจึงถือว่าได้รวบรวมเอาอาหารโบราณหลากหลายชนิดที่หาทานได้ยากมาไว้ที่แห่งนี้
ติ่มซำนึ่งร้อนๆหลากหลายเมนู ทั้งจีบกุ้ง จีบหมูซาลาเปา
รวมถึงกระเพาะปลาแท้ปรุงรสกลม
ร้อนเหมาะกับการรับประทานในช่วงอากาศเย็นแบบนี้ค่ะ
แถมด้วยเมนูข้าวหน้าเป่าฮื้อและบะจ่างชิ้นโต
ผสมผสานระหว่างข้าวเหนียวปรุงรสกุ้งแห้งกุญเชียงไข่หมูสับ
นึ่งร้อนรอนักท่องเที่ยวมาชิม
แต่เป็นเมนูตำรับเยาวราชแท้ที่มางานนี้ไม่ควรพลาดค่ะ
ส่วนเมนูซิกเนเจอร์ของย่านชัยหน้าทาวน์ต้องนี่เลยค่ะ
หูฉลามน้ำแดง หาทานได้ข้างถนนไม่ต้องไปถึงภัตตาคารหรู
งานนี้มีขายสนุนราคาชุดละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท
อันนี้เราก็มาให้เงินสะพัดหน่อย

ทาง ขนมหลายอย่าง ห้าหกอย่างนะ
แล้วก็มาซื้อขนมเยอะแยะเลยครับผม
ก็มีข้าวโพดมีมันแล้วก็มาทานอาหารที่นี่ครับผม
ร้านเยอะแล้วก็มีขายของหลากหลาย

ดูอาหารแปลกตากันบ้างกับแหนมปลาแซลมอน
ทอดกรอบหอมของร้านแหนมป้าตุ๊
ปกติขายอยู่ที่สีลมค่ะซอยสิบเก้า
อ๋อวันนี้มีลูกค้าประจำค่ะโดยมากจะเป็นแฟนคลับแฟนพันธุ์แท้

เขาจะรู้ว่าเราจะลงที่ที่งานเยาวราชทุกปี
ตัวที่เป็นพระเอกของร้านเลยก็คือเป็นแหนมปลาแซลมอน
เป็นความพิเศษก็คือปลาแซลมอนของเราเนี่ยเราคัดเป็นปลาสด
ค่ะแล้วก็เป็นอะไรที่เป็นแปลกใหม่มีร้านเราร้านเดียว
นอกจากนี้ยังมีเซาปิ่งหรือขนมในตำนานของชาวจีนแต้จิ๋ว
เป็นขนมเปี๊ยะทอดสูตรโบราณ มีทั้งไส้ถั่วแดง ถั่วเหลือง งาดำ และไส้เผือกค่ะ
จากอาหารข้าวหวานแล้วนะคะที่ถนนคนเดินเยาวราชค่ะ
ยังมีสินค้าอื่นอีกอย่างปองแปงมังกรอันนี้นะคะ
มีขายแทบจะทุกแยกของถนนเยาวราชเลยค่ะ
โดยส่วนมากคนที่มาซื้อมักจะเป็นชาวต่างชาติและเด็กค่ะ
ส่วนชุดกี่เผาเครื่องแต่งกายแบบชาวจีนโบราณก็ขายดิบขายดี
หลายคนพากันมาหาซื้อชุดสีแดงและสีทองลวดลายสวยงาม ราคาถูกแพงตามเนื้อผ้าค่ะ
เช่นเดียวกับเครื่องรางของมงคลต่างๆ เช่นโคมไฟสีแดง ซองใส่อั่งเปาหรือพวงกุญแจรูปนักษัตรต่างๆ
เป็นอีกหนึ่งสินค้าที่ขายได้ แต่ที่ได้รับความสนใจมากที่สุดคือปีนักษัตริย์ปีวอกค่ะ
ตุ๊กตาลิงตัวนี้แม่ค้าบอกว่าขายได้วันละเกือบสิบตัวเลยค่ะ
ก็ถ้าคนปีลิงนี่เขาก็จะซื้อลิงจะซื้อเก็บไว้ทุกปีทุกปี
เพราะมันทำเป็น นั้น พวก เก็บไว้สะสมอย่างนี้ครับ
ลิงเนี่ย มีความหมาย อันนี้มันตัวฮก ฮกนี่คือ
คิดอะไรก็สมปรารถนาทำอะไรก็ดีราบลื่น
สีสันของตรุษจีนเยาวราชปีนี้ยังมีเสน่ห์ที่น่าค้นหาอีกมาก
สำหรับนักช็อปและนักชิม งานนี้จะมีไปจนถึงวันพรุ่งนี้ค่ะ
ชดารัฐโภคธนวัฒน์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงาน
นอกจากอาหารการกินที่แสนอร่อยแล้วนะคะ ป๋องแปงมังกรหรือว่าคาดผมมวยอมวย
ที่ที่ฉันใส่อยู่ขณะนี้ก็สามารถซื้อเป็นที่ระลึกจากงานตรุษจีน
เยาวราชได้ด้วยนะคะ นั่นก็เป็นบรรยากาศแล้วก็สีสันที่เกิดขึ้นที่เยาวราชในเวลานี้ค่ะ
ซึ่งทางทีมข่าวรถปลดทุกข์รวมถึงทีมงานไทยรัฐทีวีก็ยังคงจะติดตามบรรยากาศ
นีคชพันธ์สมโพธิ์ข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากเยาวราชค่ะ